คู่นี้เรียกได้ว่าเป็นคู่รักไม่สายที่จะรักกันเลย

แต่ว่าแหม่ส่อเขามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะก็เคยเจอกระแสแม่ของสาวขวัญไม่ปลื้มไปแล้วรอบนึงถูกไหมคะ
ปลื้มหรือเปล่าอยู่ดีก็มีการลบรูปคู่กับสาวขวัญออกจากไอจีตัวเองหมดเลย
เท่านั้นยังไม่พอค่ะมาล่าสุดมีอีก
ดังใต้เตียงดาราเขาเปิดประเด็นร้อนขึ้นมาใหม่นะคะ
เมื่อแม่ของสาวขวัญมีการโพสต์ประกาศตามหาตัวลูกสาวกลางไอจีเลย
บอกว่าสะดวกแล้วรบกวนโทรหาแม่หน่อย
ไม่ได้คุยกันตั้งนานจำเบอร์แม่ได้ไหม
พร้อมกับไอจีของแก้วพี่สาวของนางเอกคนสวย
ก็มีการโพสต์ข้อความสื่อถึงการให้ความสำคัญกับพ่อแม่

แต่เมื่อเราไปส่องดูความเคลื่อนไหว
คุณขวัญเนี่ยนะคะก็พบว่าเธอเนี่ยโพสต์ข้อความ
ระบุว่ากำลังอยู่ในกองถ่ายละครนั่นเอง

หลังเกิดประเด็นดราม่านะคะฝากของ
หญิงพลอยชมพูน้องสาวของหนุ่มก๊อฟพิชยะ
ก็มีการโพสต์ภาพตัวเองกับพี่ชายแล้วก็ขวัญอุสามณี
พร้อมข้อความเป็นภาษาอังกฤษสื่อความหมายทำนองว่า
เข้มแข็งแล้วอะไรก็จะดีขึ้น
ตอนนี้มันอาจจะมีพายุโหมกระหน่ำแต่ไม่ใช่ตลอดไป
ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และก็มีการแท็กไปถึงทั้งคู่นั่นเองนะคะ
ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีความเกี่ยวพันธุ์อะไร

น่าจะเป็นการสยบข่าวดราม่าน้องไม่ปลื้มแฟนพี่ชายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเอ
อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าน้องหญิงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับขวัญแน่นอน
อย่างที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าเออรบรูปคู่กับขวัญออกไปหมดเลย
โพสต์ใหม่แล้วเนี่ยโพสต์ใหม่แล้วนะคะไม่เกี่ยวไม่มีดราม่าตัดประเด็นนี้ไปได้เลย
แต่ว่าเรื่องของคุณแม่พี่แก้วเนี่ย เออยังคงเป็นดราม่าอีกนะคะ นั่นน่ะสิ
ขั้นขนาดออกมาประกาศตามหาในโลกโซเชียลคือเป็นลูกแล้วแบบไม่ได้เจอกันเลยเหรอ
อันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยของดิฉันโดยส่วนตัวนะคะ

นั่นน่ะสิคุณแม่ถึงถามว่าจำเบอร์แม่ได้ไหมมีความเหมือนตัดเพาะเล็กน้อย

ถ่ายละครอยู่ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวรอออกมาสรุปกันอีกทีนึงนะคะ